ท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้นะครับมีชาวบ้านไปเจอศพหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ก็ถูกฆ่าข่มขืนแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในสวนกล้วยนะครับ

ตรงนี้ฮะเปลี่ยวทีเดียวนะครับ
ผู้หญิงคนนี้คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่ายี่สิบชั่วโมงนะฮะ
เป็นหญิงสาวผิวคล้ำอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
ลำคอมีร่องรอยคล้ายการถูกรัดคอหน้าผากฝั่งขวา
มีรอยกระแทกเป็นรอยถลอกนะครับ น่าจะถูกข่มขืนนะครับจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าไม่ได้สวมเสื้อผ้านะครับตรงนี้ครับ
คือเมื่อเช้าเนี่ยประมาณเจ็ดโมงเช้ามีเจ้าของสวนกล้วย
เขาก็มาดูสวนกล้วยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเอ่อท่วมขึ้นมานะฮะ
ดูไปดูมาปรากฏว่าไปเจอศพคนลอยขึ้นมานะฮะที่ร่องน้ำในสวนนะครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกนะครับบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เจอคนร้าย
ที่เป็นชายชาวพม่าคนหนึ่งคือเช้าวันนี้เจ้าของสวนมาเจอศพ
แต่มีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เดินมาแถวนี้เจอชายชาวพม่าคนหนึ่งยืนอยู่ไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงตัวเดียวตัวเปียกทั้งตัวท่าทางวิตกกังวลสั่น
ก็คิดว่าสงสัยจะหนีการจับกลุ่มของตมมามั้ง
เพราะเป็นชาวพม่าพูดไทยอะไรไม่ได้เลยสอบถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ชาวบ้านเขายังใจดีหาเสื้อผ้ามาให้ใส่นะ
แต่เขาก็แจ้งตำรวจ ให้มารับตัวไป ก็คิดว่าหนีตมมา
ไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นจนเช้าวันนี้มารู้ข่าวว่าเจ้าของสวน
เจอศพผู้หญิงลอยน้ำมาโอ้โห สงสัยจะไม่ดีซะแล้ว
ไม่ใช่แค่หนีเข้ามาแล้วล่ะมั้ง ใช่เอาฟังเจ้าของสวนกับฟังชาวบ้านที่เจอคนร้ายเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ

อันนี้เราเห็นศพปุ๊บเราก็สงสัยแล้ว แล้วก็ เสื้ออยู่ตรงเนี้ย เสื้อของผู้หญิง เสื้อแขนยาว เสื้อแบบไหนยังไง
แล้วก็มีเสื้อทับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อผู้ชายตัวหนึ่ง แล้วก็
จุดนู้นก็กางเกงยีนก็กางเกงในจะอยู่รวมกันเลย
นึกว่าหนีพวกไอ้ตมพวกอะไรมานะก็เปียกน้ำเราก็พาไปนั่งอยู่ที่บ้าน
ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าจะฆ่าคนเพราะเมื่อวาน
เขามีอาการไหมคะ ก็กลัว

มันนั่งเหมามอไซค์มาแล้วก็มาลงตรงนี้

สองคน อืม ค่ะเห็นข้าวของผู้หญิงก็อำพรางคือโยน
โยนทิ้งเข้าฝั่งนู้นหมดเลยเมื่อตอนช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจมา ค้นหาอยู่
ได้โทรศัพท์ไปเครื่องก็กระเป๋า เป้ กระเป๋ารองเท้าผู้หญิง

พันธุ์ตำรวจเอกกัมปนาศนวิชัยภูมิกับการสพโพแก้ว
เจ้าของท้องที่นะครับบอกว่าพอเช้าวันนี้เจอศพผู้หญิง
เปลือยถูกทิ้งในร่องน้ำแบบนี้

ก็หนีเข้าเมืองมาด้วยนะครับให้ล่ามมาแปลให้
สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
อายุยี่สิบปีนะครับชื่อในอ่องเหมียวทองนะฮะ
อ่องเมียวทองเนี่ยมาหางานเข้ามาทำงานโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
หลอกเขามาพาขี่จักรยานยนต์มานะฮะบอกว่าจะพามาเที่ยวนะครับ
แล้วก็เข้ามาที่สวนกล้วยแห่งนี้นะครับก็จะข่มขืนเขาแต่เขาไม่ยอม
ก็เลยทำร้ายเขานะครับแล้วก็ข่มขืนเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับทีนี้พอข่มขืนเขาแล้วกลัวว่าเขาจะไปแจ้งตำรวจ
ก็เลยจับเขาบีบคอ แล้วกดน้ำ จนเขาตายนะฮะก็ถอดเสื้อผ้าเขานะครับเอาไปทิ้งในร่องน้ำอีกฝั่งนึง
แล้วศพก็ทิ้งร่องน้ำอีกฝั่งนึงเนี่ยหวังจะอำพลางคดีแบบเนี้ย ค่ะ มันคิดง่ายไปไงนะ